คุณผู้ชมคะติดตามข่าวเที่ยงกันช่วงนี้ค่ะตอนนี้สังคมระส่ำระสาย
เกี่ยวกับเรื่องโควิด สิบเก้า วันนี้เนี่ยเดี๋ยวจะมีการประชุมกันของสบคชุดเล็กด้วย
แล้วมาตรการต่างคือช่วงนี้มันใกล้สงกรานแล้วไง
ก็ต้องสรุปมาตรการต่างออกมาคุณผู้ชมอยากให้รอติดตามกันให้ดี
แต่ว่าตอนนี้ค่ะที่บอกว่าระส่ำระสายเพราะว่ามันเกิดการแพร่กระจายไปทั่วแล้ว
คลัสเตอร์ของสถานบันเทิงย่านทองหล่อตอนนี้มันลามไปแทบทุกวงการแล้ว
วันนี้ค่ะที่จับตาก็คือในแวดวงของคณะรัฐมนตรีนั่นเองนะคะ
ซึ่งวันนี้มีการประชุมครม.แล้วปรากฏว่ามีรัฐมนตรีทั้งหมด สิบเอ็ด คน
ที่ไม่ได้เข้าร่วมประชุม สิบเอ็ด คนนี้จะแบ่งเป็นกลุ่ม เก้า กับกลุ่ม สอง
กลุ่มเก้าเนี่ยคือมีความเสี่ยงแล้วก็ขอกักตัวอยู่ที่บ้านเป็นเวลาสิบสี่วัน
ส่วนกลุ่มสองก็คือติดภารกิจปฏิบัติราชการต่างจังหวัดนั่นเองนะคะ
ซึ่งการประชุมวันนี้แน่นอนค่ะก็ไม่สามารถมาร่วมประชุมกันแบบพร้อมหน้าพร้อมตา
แล้วก็มีนายกรัฐมนตรีเป็นประธานการประชุมที่ทำเนียบรัฐบาล
โดยนายกรัฐมนตรีก็ให้สัมภาษณ์ก่อนที่จะประชุมคอรมอเมื่อเช้านะคะ
นายกบอกแบบนี้บอกว่ากังวลถึงการแพร่ระบาดของโควิด สิบเก้า
ตอนนี้มีบุคคลใกล้ชิดกับคณะรัฐมนตรีติดเชื้อ
ทำให้รัฐมนตรีเองรวมถึงรัฐมนตรีช่วยก็ต้องลาประชุม
แล้วก็กักตัวเพื่อดูอาการ สิบสี่ วัน
ทีนี้ก็ต้องเปลี่ยนนะคะมาเป็นการประชุมผ่านวีดีโอคอนเฟอร์เนส
รวมถึงส่วนของกิจกรรมก่อนการประชุมคอรมอล
ปกติก็จะมีการจัดกิจกรรมก่อนถูกไหมคะ
แต่ว่าพอเจอสถานการณ์แบบนี้ก็ต้องยกเลิกไป

นายกบอกว่าตัวนายกมีการตรวจหาเชื้อ
ทีนี้นักข่าวก็มีการถามคำถามนายกอีกนะ

อย่างที่คุณอริยาบอกไปจะใกล้สงการแล้ว
มันจะเกิดการเดินทางของคนเป็นล้าน
จะต้องทำอะไรเพิ่มไหมคะท่าน นายกเออ ใช่
ท่านนายกบอกโดยเฉพาะเรื่องเกี่ยวกับการประชุมสบค.
ท่านนายกจะประชุมเลยไหมหรือว่าจะมีมาตรการอะไรออกมาออกมา
นายกบอกว่าก็จะต้องประชุมอะไรกันอีก
ที่ผ่านมาก็สั่งกำชับด้านมาตรการทุกวันอยู่แล้ว
และให้แนวคิดนำไปพิจารณาร่วมกันในคณะกรรมการส่วนที่เกี่ยวข้อง
แต่อย่างไรก็ตามวันนี้เองอาจจะมีมาตรการออกมาเพิ่มเติมอีก
เพราะว่ามีการประชุมชุดเล็กไปเมื่อวานนี้นะคะ
มีการประชุมมันจะเป็นลักษณะแบบนี้
ประชุมปุ๊บวันถัดไปก็จะประกาศมาตรการออกมานะคะ
ถึงอย่างไรก็ตามห่วงความรู้สึกของประชาชนค่ะ

ถ้าหากไม่ร่วมมือจะเกิดแบบนี้ซ้ำแล้วซ้ำอีกซ้ำแล้วซ้ำอีก

และได้มีการกำชับคอรมอลไปแล้วทุกคน

อย่าทำอะไรให้แย่ไปกว่าเดิมค่ะนายกบอก
ใช่ค่ะแล้วก็การประชุมคอรมอลวันนี้
ก็มีทั้งรองนายกแล้วก็รัฐมนตรี
ที่ลาการประชุมทั้งหมด สิบเอ็ด คนนะคะ
ทีนี้อย่างที่บอกค่ะแบ่งเป็นสองกลุ่ม

กลุ่มเก้าคนเป็นการลาเพื่อกักตัวสิบสี่วัน
เพราะอะไรเพราะว่าในกลุ่มรัฐมนตรีเก้าคนนี้
คือมีบุคคลที่มาพบมาร่วมประชุมด้วย
เป็นผู้สัมผัสใกล้ชิดกับคนที่ติดเชื้อโควิด
ซึ่งเก้าคนนี้ก็ขึ้นอยู่หน้าจอนะคะคุณผู้ชม
มีนายวิศนุเครืองามรองนายกรัฐมนตรี
นายศักดิ์สยามชิดชอบรัฐมนตรีว่าการกระทรวงคมนาคม
นายพิพัฒน์รัชกิจประการรัฐมนตรีว่าการกระทรวงการท่องเที่ยวและกีฬา
เฉลิมชัยศรีอ่อนรัฐมนตรีว่าการกระทรวงเกษตรและสหกรณ์
นางมนัญญาไทยเศษรัฐมนตรีช่วยว่าการกระทรวงเกษตรและสหกรณ์
นางสาวตรีนุษย์เทียนทองรัฐมนตรีว่าการกระทรวงศึกษาธิการ
คุณหญิงกัลยาโสพลพนิษฐ์รัฐมนตรีช่วยว่าการกระทรวงศึกษาธิการ
และนางกนกวันวิลาวันรัฐมนตรีช่วยว่าการกระทรวงศึกษาธิการ
นายวีรศักดิ์หวังสุภกิจโกศลรัฐมนตรีช่วยว่าการกระทรวงคมนาคม
อันนี้คือเก้าคนที่ลาเพื่อขอกักตัวดูอาการสิบสี่วัน

ว่าแต่ละท่านคือมีความเสี่ยงยังไง
แล้วก็มีผู้ที่มาติดเชื้อผู้ติดเชื้อมาสัมผัสใกล้ชิดยังไง
ส่วนกลุ่มสองคนค่ะกลุ่มสองคนก็มีรัฐมนตรี
รัฐมนตรีนะคะที่ลาไปประชุมตรวจราชการจังหวัดกระบี่
เป็นรัฐมนตรีช่วยนะคะนั่นก็คือร้อยเอกธรรมนัฐพรมเผ่า
รัฐมนตรีช่วยว่าการกระทรวงเกษตรและสหกร

รัฐมนตรีช่วยว่าการกระทรวงแรงงาน
นี่เป็นทั้งหมด สิบเอ็ด คนนะคะ
ค่ะเดี๋ยวแจกแจงรายละเอียดเพิ่มเติมเกี่ยวกับหนึ่งในกลุ่มเก้า
ที่บอกว่ามีการกักตัวเนี่ยนะคะแต่ว่าไม่ได้ติดโควิด สิบเก้า
ก็คือนางสาวตรีนุษเทียนทองรัฐมนตรีว่าการกระทรวงศึกษาธิการ

เปิดเผยว่าได้รับข่าวว่า
มีหนึ่งในผู้ร่วมแสดงความยินดี

เป็นการร่วมแสดงความยินดีที่เธอเข้ารับตำแหน่งรัฐมนตรี
ว่าการกระทรวงศึกษาธิการที่บ้านพักที่สะแก้ว
เมื่อวันอาทิตย์ที่สี่เมษายนที่ผ่านมา ค่ะ

ไปตรวจเชื้อไปหาคุณหมอทันที

ก็คือไม่ติดนะคะแต่เธอบอกว่าจะต้องแสดงความรับผิดชอบนะ

และหลังจากสิบสี่วันปุ๊บจะตรวจเชื้ออีกครั้งหนึ่ง

ใช่ค่ะนี่ขนาดท่านเพิ่งมารับตำแหน่งใหม่นะ

เพราะว่าตอนนี้มีรายงานล่าสุดว่าผู้ติดเชื้อคือยี่สิบคนในจังหวัด
นั่นไงก็ท่านก็ป้องกันนะคะ
เช่นเดียวกับนายวิศนุเครืองามที่ก่อนหน้านี้ค่ะ
ได้ทำงานร่วมกับนางสาวตรีนุษย์ก็ถือว่าเป็นอีกหนึ่งทอดนะคะ

ระบุว่าหลังจากนี้ตนจะไปตรวจหาเชื้อก่อน
แต่หมอบอกว่าไม่จำเป็นต้องกักตัว
อย่างไรก็ตามค่ะคุณวิศนุบอกว่าเพื่อให้เกิดความมั่นใจไง
จะลาประชุมคอรมอลวันนี้ก็ที่ไม่ไปทำงานนี่แหละ
กลับมาทำงานได้พอดีไม่ได้หมายความว่าไม่ทำงาน
ส่วนรัฐมนตรีศักดิ์สยามชิดชอบรัฐมนตรีว่าการกระทรวงคมนาคมเนี่ยนะคะ
ให้สัมภาษณ์กับนักข่าวทางโทรศัพท์ค่ะบอกถึงอาการแล้วว่าวันนี้คุณสุภัสรา
คือตัวนายศักดิ์สยามเนี่ยเริ่มมีอาการคือมีไข้มีไข้สูงสามสิบแปดองศาเซลเซียส
รวมถึงมีการเจาะเลือดไปตรวจรอผลอยู่แต่ทีนี้ค่ะนายศักดิ์สยามนะก็บอกว่า
ผมเนี่ยนะคิดว่าผมมีแนวโน้มที่จะติดโควิดเพราะว่าผมเนี่ยสัมผัสใกล้ชิดกับหน้าห้อง
คือหน้าห้องของท่านติดโควิดสิบเก้าผลออกมาแล้ว
แล้วตัวท่านบอกว่าสัมผัสใกล้ชิดกับเจ้าหน้าที่หน้าห้อง
ดังนั้นก็คิดว่าน่าจะติดโควิดประกอบกับเริ่มมีอาการคือไข้สูงแล้วด้วย
แล้วก็ยืนยันว่าตัวของคุณศักดิ์สยามเนี่ยไม่ใช่รัฐมนตรีที่ไปเที่ยวผับย่านทองหล่อ
ทีนี้พอมีการเจาะเลือดแล้วเฝ้าสังเกตอาการ
ล่าสุดเนี่ยผลออกมาแล้วนะคะคุณผู้ชมผลออกมาเป็นบวก
ก็คือติดเชื้อโควิดสิบเก้า ดังนั้นคือท่านก็บอกค่ะว่า
หลังจากนี้ก็จะเข้ารับการรักษาตามขั้นตอนต่อไป
แปลว่าตอนนี้มันก็เป็นเรื่องสะเทือนแวดวงของคอรมอลเหมือนกันนะคะ
เพราะว่ารัฐมนตรีติดแล้วหนึ่งคน
หน้านี้ไปทำงานที่ไหนบ้างลองนับถอยหลังไป
โดยเฉพาะกลุ่มที่เป็นคณะรัฐมนตรีใกล้ชิดใครล่ะทีนี้
ที่น่ากังวลก็คือการประชุมมีการทำบุญพักภูมิใจไทย
เมื่อวานนี้ค่ะเออแล้วทีนี้ค่ะดังนั้นค่ะ
ก็ทำให้ สอสอทั้งหมดของภูมิใจไทยเนี่ยนะคะ
ก็ถือว่าเป็นกลุ่มที่มีความเสี่ยง
เพราะว่าเรื่องนี้เนี่ยทางด้านนายสุภาชัยใจสมุทร
สบัญชีรายชื่อพักภูมิใจไทยก็เปิดเผยนะคะ
บอกว่าสอสอพักภูมิใจไทยที่มาร่วมกิจกรรม
เมื่อวานมีการทำบุญมีการประชุมพักภูมิใจไทย
เมื่อวานนี้ก็ขอไม่เข้าร่วมประชุมรัฐสภาวันนี้

โดยในวันนี้เนี่ยนะคะบรรดารัฐมนตรีแล้วก็สสของพรรคภูมิใจไทยเนี่ย
ต้องไปตรวจหาเชื้อที่บำราชนราดูล
รวมถึงมันก็มีข่าวแจ้งส่งตรงมาให้ผู้สื่อข่าวเลย
บอกว่าผู้สื่อข่าวทุกคนเลยนะที่ไปทำข่าว
เมื่อวานนี้ที่พักภูมิใจไทยทำบุญเนี่ย
จะต้องไปตรวจหาเชื้อโควิดสิบเก้า
เพราะว่าถือว่าเป็นกลุ่มที่มีความเสี่ยงสูงเหมือนกันทั้งหมดนะคะ
ส่วนสสพักประชาธิปัตย์ที่ไปร่วมงานวันครบรอบ

รวมถึงนายเฉลิมชัยศรีอ่อนรัฐมนตรีว่าการกระทรวงเกษตรและสหกรณ์
รัฐมนตรีแล้วก็สสที่ร่วมเดินทาง
ก็ขอกักตัว สิบสี่ วันเช่นเดียวกันนะคะ
ทีนี้ค่ะทางด้านสำนักงานเลขาธิการสภาผู้แทนรัษฎร
ก็มีการส่งข้อความผ่านทางไลน์เป็นการแจ้งสื่อมวลชนนะคะ
อย่างที่บอกว่าให้สื่อมวลชนที่ไปทำข่าว
ใกล้ชิดกับคณะรัฐมนตรีหรือว่าคนที่มีความเสี่ยง
จะต้องเฝ้าระวังกักตัวติดตามอาการ
รวมถึงคืออาจจะต้องมีการสลับสับเปลี่ยน
บุคคลอื่นมาทำหน้าที่ในรัฐสภาแทนเพื่อป้องกันการแพร่ระบาด
ส่วนนักข่าวที่ใกล้ชิดกับรัฐมนตรีที่มีความเสี่ยง

ทีนี้คุณผู้ชมพอมันมีข่าวแบบนี้เราเองก็เสพข่าวตลอด
แล้วมันก็เกิดความหวั่นวิตกเกิดความน่ากลัวว่า
การระบาดระลอกนี้สรุปมันจะยังไงกันแน่
เพราะว่าข้อมูลจากทางคุณหมอธีรวัตรเหมจุธา
ผู้อำนวยการศูนย์วิทยาศาสตร์สุขภาพโรคอุบัติใหม่
คณะแพทยศาสตร์จุฬาลงกรมหาวิทยาลัย
ก็มีการแชร์ข้อมูลผ่านทางเฟซบุ๊ก
แล้วก็ให้ข้อมูลที่น่าสนใจแต่เอาจริงๆหลายคนอ่านแล้วก็
อาจจะรู้สึกหวั่นวิตกเพราะว่าสิ่งที่คุณหมอโพสต์เนี่ยนะคะ
คุณหมอระบุว่าระลอกสามขณะนี้เข้าตามคุณสมบัติแล้ว
ก็คือคนที่ติดเชื้อไม่มีไม่มีอาการแล้วก็กระจายไปทั่ว
รอสัญญาณสุดท้ายก็คือการออกอาการ
ที่ต้องเข้าโรงพยาบาลที่เป็นอาการหนัก
ทีนี้พอคุณหมอบอกแบบนี้ทั้งหมดมันเหมือนกับมันเข้าข่าย
การระบาดระลอกสามนี่ค่ะคือสิ่งที่เราจะต้องเฝ้าระวังนะ
เพราะว่าจริงก็โทษใครไม่ได้เราก็ต้องตั้งกาดให้สูงเข้าไว้
อกจากนี้ก็โพสต์ด้วยนะคะบอกว่าโรงพยาบาลดังแห่งหนึ่ง
ตั้งแต่หนึ่งเมษายนประมาณ หนึ่งพัน กว่าราย
ในคนที่ไปตรวจ หนึ่งพัน รายเนี่ย หนึ่งพัน กว่ารายเนี่ยนะพบผู้ติดโควิด
เมื่อวานนี้ยอดถึงเมื่อวานเนี่ยนะคะหนึ่งร้อยหกรายคุณ
คุณสุภาษาราดู หนึ่งร้อยหก รายจาก หนึ่งพัน กว่ารายก็คิดเป็น เก้าเปอร์เซ็นต์ แล้ว
ดังนั้นค่ะคุณผู้ชมเป็นความน่ากังวล
แต่เราก็อย่าเพิ่งตื่นตระหนกมากนะคะ
ซึ่งส่วนใหญ่เนี่ยสำหรับคนที่ติดเชื้อแล้วก็ไปตรวจเนี่ยนะคะ
เขาบอกว่าส่วนใหญ่เป็นกลุ่มที่ไปเที่ยวสถานบันเทิง
ทีนี้พอไปเที่ยวจะไม่ได้อยู่สถานบันเทิงเดียว
ไปหลายสถานบันเทิงรวมถึงมีการเดินทางกลับต่างจังหวัด
มันก็เหมือนกับเป็นการแพร่เชื้อแบบกระจาย
แล้วสิ่งที่สำคัญเลยคือการไม่แสดงอาการนี่แหละ
คุณหมอที่โพสต์มาเนี่ยก็คือคุณหมอธีรวัตร
บอกว่าโรงพยาบาลเดียวนะคะและเป็นย่านรามคำแหง
นี่ยังไม่ได้รวมย่านที่มีสถานบริการสถานบันเทิงเยอะเนี่ยนะคะ

ถึงสามวันนี้ติดตามข่าวนี้ให้ดีนะคะ
เพราะว่าผลมันเริ่มทยอยออกมา
รวมถึงผลของการตรวจเชิงเชิงรุกอันนี้น่าสนใจนะคะ